คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่ยะโสธรฝนตกถนนลื่นครับ
ทำให้รถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เสียหลักข้ามเกาะพุ่งไปทับรถกระบะที่วิ่งสวนมา

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดยโสธรเร่งนำตัวนายรักชาติวรรณวงศ์อายุสามสิบสองปีส่งโรงพยาบาลหลังช่วยกันงัดนำร่างออกมาจากรถกระบะขณะเกิดอุบัติเหตุบนถนนแจ้งสนิทฝั่งขาเข้าตัวเมืองยโสธร ที่เกิดเหตุเป็นริมถนนพบรถบรรทุกหกล้อซึ่งเป็นรถของการไฟฟ้า
ส่วนภูมิภาคอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจอดอยู่ในสภาพหันหน้าเข้าหาถนนส่วนใต้ท้องรถบรรทุก
พบรถกระบะสีดำพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า

จากการสอบถามนายสายชนเสาเวียงอายุห้าสิบเอ็ดปี

เปิดเผยว่าขณะขับรถคันดังกล่าวเพื่อมุ่งหน้าไปจังหวัดร้อยเอ็ด

แต่ระหว่างทางมีฝนตกลงมาตลอด
รถเสียการทรงตัวเพราะถนนลื่น
จึงพยายามเหยียบเบรกทำให้รถหมุนไปหลายรอบ
ก่อนที่จะเหินข้ามเกาะกลางถนน
แล้วพุ่งไปทับรถกระบะที่วิ่งสวนทางมาอย่างแรง
ลากรถกระบะพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า

และคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ส่วนตัวเองกับเพื่อนไม่ได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจสพปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
รับแจ้งจากนายสถานีรถไฟปรานบุรี

มีคนถูกรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสอง สุไหงโกลกกรุงเทพ

ชนบนสะพานเหล็กก่อนถึงสถานีรถไฟประมาณ สามร้อย เมตร

หงายหน้าอยู่ในน้ำใต้สะพานรถไฟ
ทราบชื่อคือนายสุกรูปทองอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ด้านพนักงานขับรถไฟให้การว่า

แต่ก็ไม่ยอมหลบทำให้หยุดรถไฟไม่ทัน

ขณะที่ลูกชายผู้เสียชีวิตบอกว่า
พ่อมีอาการหลงลืมชอบเดินออกมานอกบ้านเป็นประจำ
คาดว่าระหว่างเดินอยู่บนรางรถไฟ
โดยไม่ทราบว่ากำลังมีขบวนรถวิ่งมา
จึงถูกชนจนเสียชีวิต

สาขาบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บนถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด
ช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรี

กำลังขับออกจากทางเบียงช่องทางด่วน

แล้วไม่ทันระวังรถที่มาทางตรง
ทำให้รถพ่วง สิบแปด ล้อที่ขับมาเลนขวาเฉียวชน

ก่อนจะโทรศัพท์เรียกประกันมาเจรจา
ชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น